คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของผัวผัวเมียกันบ้างฮะ
คือทะเลาะกันบ่อยจนกระทั่ง สี่ห้า เดือนที่ผ่านมา

แต่คราวนี้ผัวอยากมีอะไรกับเมีย
คุณผู้ชมฮะก็เลยจะเข้าไปหาเมียขอมีอะไรด้วยหน่อยได้ไหม
ไม่ได้มีอะไรกันสี่ห้าเดือนแล้วสุดท้ายเนี่ยเมียไม่ให้
ผัวเนี่ยโอ้โหบีบคอกดเมียกับที่นอน

เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเข้าไปช่วยในการกู้ชีพผู้หญิงคนนี้นะครับ
นี่แหละครับฝ่ายหญิงเนี่ยโอ้โหหมดสติอยู่คาที่นอนเลยนะคุณนะ
นี่คือระหองระแหงกันมาหลายเดือน

หน่วยกู้ชีพกู้ภัยจังหวัดกรสิน

ก็คือนางสาวสาบริสาอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
เป็นเมียที่ถูกผัวทำร้ายจนอาการสาหัส

ในห้องนอนชั้นสองของบ้านหลังหนึ่ง
หมู่บ้านเอื้ออาทรที่อำเภอเมืองจังหวัดกรสินนะครับ

รีบนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลกาลสินนะครับ
ผู้ก่อเหตุคือนายสุรศักดิ์อายุสี่สิบปีนะฮะ
ให้การกับตำรวจสพเมืองกรสิน
บอกว่าปกติบ้านหลังนี้จะอยู่ด้วยกันสามคน
คือผมเองแล้วก็เมียแล้วก็พี่สาวอีกคนนึงนะครับ
ผมยอมรับเลยผมกับเมียทะเลาะกันบ่อยครั้ง

ไม่มีอะไรกันมาประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้ว
แต่เมื่อเช้าพี่สาวออกไปทำงาน

เพื่อไปขอเมียให้มีอะไรด้วยหน่อย

ใช้เวลาจะใช้แค่ครึ่งชั่วโมงเอง

แต่พอเข้าไปนะบอกเมียว่าขอมีอะไรด้วยหน่อย

บีบคอเมียจนเมียหมดสติ

รีบโทรหาเพื่อนให้แจ้งหน่วยกู้ภัย

แล้วก็ตอนไปดูนะตอนที่ตำรวจให้เขาทำแผน
ประกอบคำรับสาภาพให้บีบตุ๊กตาโดเรมอน

รวมถึงเขากราบขอโทษตำรวจด้วยนะ

เราได้ต่อยไหม ไม่ได้ต่อยเลยครับ ไม่ได้ต่อยเลยผมสาบานได้เลย เออแต่ผมยืนยันนะว่าผมไม่ได้ต่อยเลยไม่ได้ทำร้าย

เลยนะฮะแค่บีบคอแล้วพอเขาหมดสติไปผมก็ตกใจเหมือนกันนะนี่

สอนนิดนึงตำรวจบอกไงรู้ไหมเออ
เนี่ยนะจะง้อเมียก็ง้อดี

ทำความรุนแรงแบบนี้ลูกเขาก็มี
พ่อมีแม่นะตัวเขาเองนะยกมือไหว้นี่คุณ กราบตำรวจตำรวจบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็แค่บอกนะอย่าไปทำร้ายร่างกายเขาอีกนะเขาบอกตามภาษาพี่ผมอยากมีอะไรกับเขาผมก็อยากง้อเขาเหมือนกันแต่ เขาไม่ยอมอะผมก็ทนไม่ไหวอะ นี่นี่จังหวะนี้ เออ มันต้องดูจังหวะมันต้องดูเวลาเวลาด้วย ใช้วิธีการอื่นง้อให้เมียแบบว่าเออพอพอที่จะแบบโอเคก่อน ไหมอะ เออ ครับ พอที่ จะแบบว่ามีอารมณ์ไปด้วย เออแต่เนี่ยฮะเขาก็ถูกควบคุมตัวไปเพราะว่าถือว่าทำผิดเหมือนกัน